เจมส์ที่เล่นกับออกแบบอะ

อย่าพูดเยอะสิบางทีข้างก็นึกไม่ทันไง

แล้วเชอปลางมาเป็นหนังผีนะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกเราก็ไปถามถ่ายถึงหนังของเขา

ที่เอสที่โดนพักงานไปก่อนหน้านี้หนึ่งเดือน

แต่ว่าก็เป็นเรื่องปกติของ
แต่ว่ามันก็คือการรักษาภาพลักษณ์ของวงเฉยค่ะ ได้คุยกับน้อง
น้องก็เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็อยากขอโทษแฟนจริงค่ะ

คนคงได้เห็นตัวอย่างว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากถ้าเกิดเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ
ก็เป็นกำลังใจให้แคนค่ะทุกคนรอแคนกลับมาอยู่
ตอนนี้ก็คือก็ต้องมีน้องที่เข้ามาเสริมแทนที่เวลาแคนไม่สามารถออกงานได้
ก็จะมีคนที่ ขึ้นมาแทนค่ะแต่ว่าน้องยังมาซ้อมมาอะไรเจอกับพวกเราปกติ

สรุปก็คือพักงานไปแล้วก็เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ

คือเมื่อวาน นี้แอบ ดูอยู่เหมือนกัน ว่า จะมี จะมีการได้ถ่ายรูปแบบด้วยกันโดยการ เดินควงคู่กันมาหรือเปล่าสำหรับน้อง เจมส์กับน้องเอ่อน้องเชอ ปรางเพราะว่าก็เล่นภาพยนตร์ด้วยกันแล้วเนาะตอนนี้ ตอนสัมภาษณ์ก็ดูนี่ค่ะ นี่ ฉันอยู่ด้านหลัง ไม่ ค่ะ คือคงจะลำบาก
นิดนึงนะคะแต่ว่ากฎเดี๋ยวก็อาจจะมีการผ่อนคลายในตอนที่ถ่ายหรือเปล่าแต่ว่าตอนทำงาน